แต่เรื่องที่ไม่แปลกสำหรับตลอดข่าวก็คือเรื่องของความสุขสนุกสนาน
หลายคนชอบไปส่องในโลกโซเชียลมีคลิปอะไรสนุก
ดิฉันว่านะมาดูตลอดข่าวดีกว่าคุณจะได้ดูแบบครบรถเลย
เรารวมไว้แล้ว เรารวมไว้แล้วนะคะความสนุกสนานในโลกโซเชียลจะเป็นยังไง
ไปติดตามกันเลยในช่วงตลอดข่าวขำขำ
ตลอดข่าวขำวันนี้พาไปดูเทคนิคขั้นสูง
ในการถ่ายรูปให้เพื่อนกันหน่อยครับ
ยิ่งโดยเฉพาะที่เป็นโอกาสพิเศษของเพื่อนแล้วล่ะก็
เราก็ต้องทำมันให้เต็มที่ใช่ไหมล่ะ
อย่างเช่นคู่หูเพื่อนสีคู่นี้นี่เองล่ะครับ
เทคนิคขั้นสูงที่ว่านั้นก็คือแบบ โอ้โห แม่คุณก็นึกว่ารูปจะออกมาสวย
เห็นใช้อุปกรณ์ตั้งมากมายมาช่วย
ทั้งต้นย่าไม้แขวนเสื้อท่อพลาสติก
แต่ไงรูปออกมาเป็นอย่างนี้ล่ะครับ
เชื่อว่าถ้าคุณเพื่อนมาเห็นรูปเนี่ย
คงมีช็อกตามกันแน่นอน
คลิปนี้เอาใจคุณพ่อคุณแม่มือใหม่
ที่กำลังหาวิธีหยุดลูกน้อยที่กำลังร้องไห้อยู่ให้เงียบลง
เพราะบางคนก็หาวิธีต่างนานา
มาทดลองแต่กลับไม่ได้ผล
ถ้าอย่างนั้นมาลองวิธีนี้ดูไหมล่ะครับ

อ้าวเฮ้ยแบบนี้ก็ได้ล่ะครับ
ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ที่รู้หนูน้อยคนนี้เนี่ยหยุดร้องไห้แบบชะงักเลยทันที
งานนี้เนี่ยต้องขอคาระแวะเฮ้ยคารวะคุณพ่อคนนี้ซะแล้วล่ะครับ
กับวิธีปราบลูกร้องไห้มันเด็ดดวงจริง
จริงเชื่อว่าหนูน้อยเองเนี่ยก็คงจะงงเหมือนกันนะว่า
คุณพ่อครับคุณพ่อพูดอะไร
ส่วนใครจะนำวิธีนี้ไปใช้ก็ได้นะฮะ
คราวนี้มาดูวิธีการเรียกลูกค้ากันหน่อยครับ
เพราะยิ่งช่วงนี้การแข่งขันมันก็สูงซะเหลือเกิน
ทำให้บรรดาเหล่าพ่อค้าแม่ค้าต้องงัดกลยุทธ์มาเรียกลูกค้าแบบนี้นี่แหละครับ

บอกเลยว่าเห็นวิธีการเรียกลูกค้าแบบนี้แล้ว
ถึงก็ต้องขอรีเพย์ภาพย้อนกลับไปดูอีกทีเลยล่ะครับผม
ก็วิธีการเรียกลูกค้าของคุณพี่ท่านนี้เนี่ย

บอกเลยว่าถ้าผ่านไปแถวนั้นรับรองจะเหมาทั้งร้านอย่างแน่นอน
มาดูความน่ารักแสนสนของเจ้าลูกสุนัขตัวนี้กันหน่อยครับ
ที่มีพลังเหลือล้นมาก
วิ่งเล่นไปทั่วห้องเลยทีเดียว
จะน่ารักถูกใจคนรักสุนัขขนาดไหนไปดูกันครับ
โอ้โฮ

ลูกไงอยู่ก็ชัดดาวน์ตัวเองไปอย่างนั้นล่ะครับ
ตอนแรกเนี่ยก็วิ่งทั่วห้องพลังเต็มเปี่ยม
แต่พอวิ่งแป๊บเดียวเท่านั้นแหละแป๊บเดียวจริงครับคุณผู้ชม
น้องก็ฟุบลงไปนอนกับพื้นซะอย่างนั้นน่ะ
สงสัยจะเหนื่อยจริงซะละมั้ง

เอาจริงเจ้าหมาเนี่ยนะตัวนี้วิธีการแก้ไขนี่ไม่ยาก
เปลี่ยนแบตดิผมว่าแบตเสื่อม
ที่ชาร์จจิ้มปุ๊บ อืมแสดงว่าชาร์จมาแป๊บเดียวหรือ ไม่ก็ชาร์จไม่เข้า เอาเหรอ ค่ะ โอ้โฮเสื่อมไป นี่มัน หมาไม่ใช่ ตุ๊กตา เ ออจะไปชาร์จเพิ่มมันก็ไม่มีพลังเพิ่มหรอกมันเหนื่อยมันก็นอนจบ
โลกโซเชียลมีอะไรแบบนี้ให้เราได้ดูกันตลอดนะคะ